สวัสดีครับ ผมอยู่ในพื้นที่บ้านแม่ป่าดอยอำเภอเถินครับ ลำน้ำ ลำ
วยแม่ปะยังคงไหลล้นท่วมบ้านเรือนตั้งแต่ช่วง
เวลาตีสอง เวลานี้ระดับน้ำยังไม่ลดครับ ยังมี

ท่านไหนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านใช้ความระมัด
ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างจะ
ไหลเชี่ยวมากครับผม เป็นห่วงชาวบ้าน ในพื้นที่
น้ำมาทางนี้ อันนี้เป็นทางทางคนทางเดินครับ
มันมาจากนี้เส้นนี้มันมาจากกลางทุ่งนา
ทีนี้มันออกไหลลงตุยแตงไปครับ ทีนี้
มาจากห้วยลำเมืองห้วยสมัย เป็นแกงแตงครับ

มานักเลยครับ เดี๋ยวมันดักป่ากันครับ

ไปแล้ว เจ้าแม่ยังบอกไปเจ้า
ตะปูน อำเภอเถินจังหวัดลำปาง ตอนนี้ ขาด